ท่านผู้ชมครับ คดีเสียโกศลท่านยังตามอยู่ไหมครับ
วันนี้มีความคืบหน้านะฮะคืบหน้ามากด้วย นะเราตามคดีนี้ให้นะครับ ใช่ค่ะ
คดีเสียโกศลเนี่ยนักธุรกิจค้าขายอาหารทะเลที่อำเภอชายาจังหวัดสุราธานี
ถูกอุ้มนะทำร้ายเอาศพไปทิ้งทะเลตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคม
จนถึงวันนี้ยังหาศพไม่เจอ ผู้ต้องหามีแปดคนยังจับใครไม่ได้เลยนะครับ ใช่ค่ะ
และวันนี้ทั้งแปดคนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามามอบตัวฮะ
คือมามอบตัวพร้อมกันเลยนะครับแปดคนนี้ ทั้งแปดคนนะคะ
คือก่อนหน้านี้มีข่าวว่าไปโผล่ตรงนั้นไปโผล่ตรงนี้
ญาติทางฝั่งของเสียโกศลก็บอกเอ๊ะทำไมตำรวจไม่จับ
ใช่มีข่าวว่าประสานจะขอมอบตัวกับตำรวจแต่มีเงื่อนไขอย่างนั้นอย่างนี้
ก็ไม่มาสักที ตำรวจบอกอ่าบางทีได้ข่าวพอไปถึงปุ๊บ
เอาหนีไปแล้ว สุดท้ายเช้าวันนี้มามอบตัวครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
สารภาพไม่สารภาพอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวดูทั้งแปดคนก่อนเป็นผู้ต้องหา
ตามหมายจับนะตำรวจขออนุมัติศาลออกหมายจับเอาไว้นะครับแปดคนนี้
มีนายสุรัตสุรัตน์เสวตสินนี่ฮะ นายสุรัตน์เสวตสินเนี่ยอายุสี่สิบสี่ปี นี่เป็น
ผู้ต้องหาคนสำคัญนะครับ กับอีกเจ็ดคนรวมเป็นแปดคนนะครับมี
นายคำทรเสวตสินหรือว่าแน็กอายุสามสิบสองนายสุรชัยคงสุขหรือ
ตาชัยอายุสามสิบเก้า นายเกรียงไกรแสงสง่า ชื่อเล่นชื่อเป็ดนะมีชื่อ
เพชรด้วยมีสองชื่ออายุสามสิบสี่ปี นายเจริญคเชนทองหรือว่านายพรอายุห้า
ปี นายจิรายุทธ์เสวตสินหรือโจ้อายุ ยี่สิบสี่ ปี นายทิวากรเรื่อง
สุนทรหรือบีอายุสามสิบสามปี และนายนพดลเสวตสิน หรือนายเอส อายุ
ปีนี่ทั้งแปดคนวันนี้มามอบตัวพร้อมกันหมดเลยนะครับท่านผู้ชม
ครับทั้งหมดเป็นผู้ต้องหาในคดีที่นายโกศลเรืองดุกหรือ
เสียโกศลนะหรือว่าเสียตุ้มชื่อเล่นชื่อตุ้มนะเสียโกศลเนี่ยนัก
ธุรกิจอาหารทะเล ถูกทำร้ายถูกอุ้มไปนะครับ
แล้วศพเนี่ยเอาไปทิ้งที่ไหนก็ไม่รู้นะแต่ว่าเบาะแสล่าสุดคือเอาไปทิ้งทะเล
นี่คือเสียโกศลนะฮะ รูปของเสียโกศลกับภรรยาแล้วก็ลูก
จนถึงวันนี้ก็ยังหาศพไม่เจอ เช้าวันนี้ทั้งแปดคนมามอบตัวกับ
ภูมิกับการสพชัยยานะครับ พันตำรวจเอกอรุณพงศ์พานพบ
มาที่สถานีตำรวจนะฮะสพชายา จากนั้นพลตำรวจตรีสาธิตพลพินิษ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราชธานีนี่ครับ
ท่านก็มาสอบปากคำกลุ่มผู้ต้องหาด้วยตัวเอง
อ้างว่าพอก่อเหตุแล้วได้แยกย้ายกันหลบหนีไป

ส่วนใหญ่จะหนีไปซ่อนตัวในพื้นที่ควบคุมเสี่ยงสูงของโรคโควิด สิบเก้า
นี่นะครับตามจุดที่แยกย้ายกันไปนะฮะ
บางคนเนี่ยพอเช็คจุดเอาไปอยู่ตรงนี้เอาน้ำมันพื้นที่สีแดงเข้ม
นี่เป็นพื้นที่เสี่ยงสูงของทางสุราธานีเขานะครับ
พอรับมอบตัวก็เลยต้องดำเนินการก็คือไปตรวจหาเชื้อโควิดก่อน
ทั้งแปดคนผลออกมาแล้วนะครับ
ผลเป็นลบนะครับไม่มีใครติดโควิดนะครับท่านผู้ชมครับ
จากนั้นก็เป็นการสอบปากคำนะ
ซึ่งการมอบตัววันนี้เนี่ยมีทนายความสองคนมาด้วย
เป็นทนายความของกลุ่มผู้ต้องหาทั้งแปดคน
ซึ่งผู้ต้องหาทุกคนตำรวจบอกว่า ให้การปฏิเสธข้อหานะครับ
ทั้งหมดเนี่ยขอปฏิเสธข้อหานะฮะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนแบบไหนอะไรยังไง
แต่ทั้งหมดเนี่ยปฏิเสธข้อหาขอให้ไปให้การในชั้นศาลเท่านั้น
แต่ตำรวจบอกว่าคดีนี้ตำรวจมั่นใจในพยานหลักฐาน
จากนี้ไปเนี่ยสิ่งที่จะทำต่อเมื่อได้ตัวผู้ต้องหาแล้ว
เพื่อเอาไปเปรียบเทียบกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
หรือว่าหลักฐานต่างที่เป็นหลักฐานแวดล้อม
ที่เจอในที่เกิดเหตุของคดี
เพื่อจะดูว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องการทำร้าย
หรือว่าการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
ซึ่งตามข่าวก็คือถูกฆ่าแน่นอนสำหรับเสียโกศล

ส่วนข้อหานะครับทุกผู้ชมครับ
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหากับผู้ต้องหาทั้งแปดคนเอาไว้
ข้อหามีดังนี้นะครับแปดคนนี้
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อน
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
ร่วมกันพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหรือทางสาธารณะ
ร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
ใช้อาวุธปืนโดยใช้ยานพาหนะ

และร่วมกันลอบฝังซ่อนเร้น ย้ายหรือทำลายศพ

วันนี้ท่านก็กำชับพนักงานสอบสวนในพื้นที่ บอกให้สอบสวนดำเนินคดีอย่างละเอียด
และให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ส่วนจะให้ประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนหรือไม่
ก็ให้ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของผู้บังคับบัญชาในพื้นที่
เนื่องจากคดีนี้ถือว่าเป็นคดีอุกชะกันและอยู่ในความสนใจของประชาชน
แล้วลักษณะการก่อเหตุอาชญากรรมก็ถือว่าเป็นการกระทำของกลุ่มผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
ซึ่งเป็นไปได้ว่าหากมีการให้ประกันตัวเนี่ยอาจไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานในคดี
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ มามอบตัวเมื่อเช้านะครับแปดคน
คือช่วงที่ผู้ต้องหาแปดคนยังหลบหนีอยู่เนี่ยนะ ตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
ที่เสียโกศลถูกทำร้ายแล้วก็หายตัวไปเนี่ย
ญาติเนี่ยได้ติดต่อขอมอบตัวมาสามสี่ครั้งนะฮะ
แต่ว่าแต่ละครั้งเนี่ยตำรวจบอกว่ามีเงื่อนไขต่อรองตลอด
คือเป็นเงื่อนไขที่ตำรวจไม่สามารถทำได้อะนะ ไม่สามารถจะรับปากให้ได้
อย่างเช่นถ้ามามอบตัวต้องแบบนั้นนะมามอบตัวต้องแบบนี้นะ
ตำรวจก็ออกติดตามกดดันอย่างต่อเนื่องสุดท้ายเช้าวันนี้เข้ามามอบตัว
นายสุรัตน์เนี่ยจากการสอบปากคำเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าสาเหตุที่มามอบตัวเนี่ยนะ เนื่องจากรู้ว่าคดีที่ถูกออกหมายจับเนี่ย
มันมีอายุความถึงยี่สิบปี คือถ้าหนีต้องหนียี่สิบปีอะ อ่า ใช่ นี่นะฮะ
แล้วนายสุรัตน์เนี่ยบอกกับตำรวจบอกว่าสามเดือนที่ผ่านมานะโอ้โห
ตั้งแต่หนีไปเนี่ยไม่เคยใช้ชีวิตตามปกติอะไรได้เลยติดต่อใครก็ไม่ได้
อยู่แบบหลบซ่อนเลยตัดสินใจมามอบตัวดีกว่าเพื่อต่อสู้คดี
เป็นการขอมอบตัวแบบไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้น
เราก็ได้รับมอบตัวแล้วก็ตรงเป็นของสิทธิ์ของผู้ต้องหาเองนะครับ
ที่จะให้การหรือไม่ให้การนะครับแล้วก็จะให้การเป็นยังไง

เป็นคดีอาชญากรรมสะเทือนขวัญนะครับไม่ได้อยู่กับทาง
เรื่องการสืบสวนสอบสวนนะครับ

ครับติดตามจับกลุ่มตัวนายสุรัตน์กับ

ก็อย่างที่ทราบ คือตามหาร่าง

สอง นำอากาศยานไร้คนขับ นำลงค้นหาในทะเลอ่าวไทย

ตามคำให้การของพยาน ที่บอกว่าเสียโกศลถูกฝังดินก่อน
แล้วก็ถูกขุดขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นเอาศพเนี่ย
มาถ่วงแล้วก็โยนทิ้งทะเลเนี่ย
ไปจับภาพวัตถุต้องสงสัย ที่ใต้ทะเลตรงนั้นได้
แต่ตอนนี้กำลังประมวลผลอยู่นี่เป็นภาพตอนที่ภรรยาเนี่ย
ก็ออกตามหานะฮะในอดีตเนี่ยช่วงที่ตามหาเสียโกศลนะครับ
ทางทะเล ถ้าย้อนไปนะครับทุกผู้ชมครับ
คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สามพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
ภรรยาของเสียโกศลก็คือนางสาวจินดาราวสินทรัพย
อายุ๓๑ปีภรรยาของเสียโกศลเสียโกศลอายุ๔๕
ตอนนั้นได้ไลฟ์เฟซบุ๊กขอความช่วยเหลือ
เพราะว่าเสียโกศลหายตัวไปนี่ฮะที่เธอไลฟ์ ในคืนวันนั้นนะครับ
บอกสามีเนี่ยไปดื่มเหล้ากับเพื่อนที่สาลาแถวบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ห้า
ตำบลตะกรบอำเภอชายาจังหวัดสุราชธานี
พอมาตามหาตัวไม่เจอสามีแต่เจอรอยเลือดเนี่ยครับ
เป็นรอยยาวไปกว่าหกสิบเมตรจากจุดที่ดื่มเหล้า
แล้วมีรองเท้าแตะสามีเนี่ย ทิ้งอยู่ถูกถอดทิ้งอยู่
ก็เลยสงสัยว่าเสียโกศลสามี ถูกลวงออกมาทำร้ายหรือไม่ นะครับ
คือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นต่อเนื่องระหว่างคืนวันที่สองพฤษภาคม
ต่อเนื่องถึงวันที่สามพฤษภาคมเนี่ยครับ
ตำรวจก็สืบทราบว่าผู้ก่อเหตุสุดท้ายเนี่ยคือนายสุรัตน์กับพวกนะครับ
รวมแปดคน ภรรยาของเสียโกศลเชื่อว่าสาเหตุมาจากเรื่องความขัดแย้ง
เกี่ยวกับธุรกิจลากหอยซื้อหอยก่อนเกิดเหตุนายสุรัตน์กับเสียโกศล
ได้นัดหมายพากันไปเคลียร์ปัญหาความขัดแย้งแต่ตกลงกันไม่ได้
เชื่อว่าถูกกลุ่มของนายสุรัตน์เนี่ยใช้ปืนยิงจนเสียชีวิต
ก่อนจะเอาศพเนี่ยไปอำพลางนะพยานบางคนก็บอกว่าเอาไปฝัง
บางคนก็บอกว่าฝังเสร็จแล้วกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนใจนะ
กลัวว่าจะหาพบไปขุดศพมาแล้วก็เอาไปถ่วงน้ำเอาไปทิ้งทะเล
คุณผู้ชมคะ รอคอยมานานสามเดือนสุดท้ายเนี่ย
พอผู้ต้องหาทั้งแปดคนไปมอบตัวคนที่ดีใจมากก็คือ
คนในครอบครัวของเสียโกศลผู้เสียชีวิตนะคะ ภรรยาค่ะ ครับ
นางจินดาราวสินทรัพย์อายุสามสิบเอ็ดปี ภรรยาของเสียโกศล
คือตัวภรรยาเนี่ยต้องหนีไปอยู่นครสวรรค์นะที่เขาไปอยู่นครสวรรค์เพราะว่าเขากลัว
ทีนี้พอรู้ข่าวว่าผู้ต้องหาแปดคนไปมอบตัว

เพื่อที่จะยื่นคัดค้านการประกันตัวกลุ่มผู้ต้องหากลุ่มนี้
ภรรยาของเสียโกศลบอกว่าดีใจมาก
เฝ้ารอมานานคือเธอนั่งนับวันเลยค่ะ
เธอบอกเนี่ยเก้าสิบสองวัน
วันที่รอคอยด้วยความทุกข์ทรมาน

คือเธอบอกว่าถ้าไม่ผิดก็มอบตัวจะได้แสดงความบริสุทธิ์ใจ
จะได้สู้คดีกันไปตามพยานหลักฐาน

ศพของเสียโกศลสามีเธอ
เธอก็หวังว่าจะเจอศพนะคะ
จะเจอศพสามีเพื่อนำกลับมาประกอบพิธีทางศาสนา
ทีนี้ค่ะเธอบอกว่าเธอจะมายื่นคัดค้างการประกันตัวผู้ต้องหาใช่ไหมคะ
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจเองก็คัดค้านการประกันตัว
ในชั้นพนักงานสอบสวนเอาไว้ก่อนแล้วค่ะ
ก็ดีค่ะเพราะว่าทางเราก็รอให้เขาออกมามอบตัวนานแล้ว
เป็นเวลา เก้าสิบสอง วันแล้วค่ะ
คือยายเขาเหมือนแบบจากเดิมแรกเลย
เพราะว่าเราทางเราโจมตีครอบครัวเขาเหมือนอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็อยากให้ผู้ต้องหาที่ที่ตำรวจออกหมายจับอะค่ะ
ออกมามอบตัวแสดงความบริสุทธิ์
ถ้าไม่ได้ทำไม่ต้องหนีอะไรประมาณนี้ค่ะ

พยานหลักฐานน่ะ คิดว่าแน่นไหมครับ
ถ้าถามหนูว่าหนูคิดว่าพยานหลักฐานระหว่างที่ผู้ต้องหาหลบหนีอะค่ะ
ผู้ต้องหาหลบหนีทางทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บพยานหลักฐานค่อนข้างเยอะ
อย่างที่ออกข่าวเลยเยอะมากเยอะมากจริง
ตอนนี้หนูก็คิดว่าสามารถมัดตัวผู้ต้องหาได้เลย

ถ้าสมมุติว่าเขาทำจริงเราอยากให้เขาบอกไหมว่าศพเราอยู่ที่ไหน
คืออันนี้เป็นเป็นความหวังเดียวของเราเลยนะ
เรื่องคดีหนูหนูก็อาจมีหวั่นใจบ้าง
แต่ที่เราจุดมุ่งหมายของเราคือเราอยากได้ศพสามีเราคืนค่ะ
ตอนให้สัมภาษณ์เนี่ยอยู่ที่บ้านที่นครสวรรค์ บ้านของเธอเองนะฮะ ค่ะ
ภูมิลำเนานะฮะเพราะว่าบอกโอ้โหอยู่ไม่ได้แล้วช่วงสามียังหาศพไม่เจอ
ผู้ต้องหายังไม่มอบตัวเนี่ยอยู่สุราธานีไม่ได้จริง
ใช่เธอกังวลเรื่องของความปลอดภัย
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเดินทางไปสุราชธานีนะครับ
เพื่อไปดูเรื่องของคดีของสามีที่ผู้ต้องหามามอบตัว
พร้อมข้อความบอกว่าวันที่สิบสิงหาคมเชิญทุกคนมาร่วมทำบุญร้อยวัน
นายโกศลเรืองดุกหรือพี่ตุ้มที่จังหวัดนครสวรรค์วัดบ้านฉัน
ทำให้ทุกอย่างสุดความสามารถทุกเรื่อง
ญาติพี่น้องช่วยกันทำของ นี่นะฮะ
กระทั่งวันนี้ครับท่านผู้ชมครับหลังจากทราบข่าวว่ากลุ่มผู้ต้องหาแปดคนมามอบตัว
นี่ครับบอกผู้ต้องหาทั้งแปดคนเข้ามอบตัวแล้ว มาลุ้นกันว่าจะได้ประกันตัวไหม
ตอนบ่ายนะครับสิบสามนาฬิกาสามสิบหกนาที
นี่เป็นช่วงที่เธอกำลังนั่งรถจากนครสวรรค์จะไปที่ชายาสุราธานีไปตามคดีของสามี
นี่เห็นไหมฮะตรงนี้นะครับแล้วก็มีข้อความว่ากินข้าวกัน
เหมือนกับชวนเสียโกศลสามีให้กินข้าว
ระหว่างทางครับสิบสี่นาฬิกาสิบหกนาที
เธอก็ได้โพสต์ขายหอยทะเลนี่ฮะเพราะว่าตั้งแต่เสียโกศลเสียชีวิต
แล้วก็มีคดีความกันขึ้นมาเนี่ยเธอก็เป็นกำลังหลักของครอบครัวในการทำธุรกิจนี้แทน
นาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนะครับเธอโพสต์ข้อความนะครับ
บอกว่าวันนี้ที่ทุกคนดิ้นรนต่อสู้เพื่อพี่ถึงจะเอาพี่กลับมาไม่ได้
แต่อย่างน้อยวันนี้คนร้ายก็มามอบตัวแล้วนะทุกคนจะสู้เพื่อพี่
พี่เอาใจช่วยพวกเราด้วยนะหนูเชื่อว่าความรักของเราจะพาพี่กลับมา
หรือนำทางพี่ไปในพบภูมิที่ดี พร้อมกับโพสต์คลิป

นี่ค่ะคือเธอบอกว่าเธอไปไหนอยู่ที่ไหนเธอก็มีกรอบรูปรูปของสามีอยู่นี่แหละ
เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยผ่านมาเก้าสิบสองวันเนี่ย ศพสามียังไม่เจอเลยนะครับ

คือยังไม่มีศพยังไม่มีร่างยังไม่มีกระดูกสามีมาเพื่อจะมาทำพิธีศพ
จัดงานศพอะไรเลยนะฮะไปไหนเธอก็บอกว่าเธอก็จะมีมีสามีมีเสียโกศลไปด้วยเนี่ย
ก็คือการนำกรอบรูปนำรูปภาพของเสียโกศลภาพนี้ไปด้วย
ก็ต้องดูคดีกันต่อไปว่าตกลงแล้วเนี่ยแน่นอนว่าณขณะนี้คือเธอไม่ต้องการให้ผู้ต้องหาได้ประกันตัว

ส่วนพี่ชายของเสียโกศลค่ะนายโสพลเรืองดุกนะคะ ก็บอกว่าสบายใจขึ้นเยอะเลย
ที่รู้ว่าผู้ต้องหาทั้งหมดยอมเข้ามอบตัวกับตำรวจเพื่อสู้คดี
ก็แน่นอนฝั่งของครอบครัวก็ต้องยื่นคัดค้านการประกันตัวเพราะกลัวจะไม่ปลอดภัย
เพราะพักพวกของอีกฝ่ายนึงเขาก็ยังอยู่ในพื้นที่ ก็ขอให้ศพน้องชายของเขาเป็นศพสุดท้าย
พี่ชายของเสียโกศลพูดถึงขั้นที่ว่าอีกฝ่ายนึงอะหยุดได้ไหม
จองเวรจองกรรมกับตระกูลเขาได้แล้ว
ซึ่งฝั่งเขาก็ยืนยันมาตลอดว่าไม่เคยประกาศศึกไม่เคยจะฆ่าล้างแค้นอะไรเลย
ดังนั้นเนี่ยฝั่งเขาไม่มีอะไรอีกฝั่งหนึ่งก็ควรจะหยุดสักที
ก็สบายใจขึ้นเพราะอย่างน้อยเนี่ยขบวนการผู้ต้องหา
เนี่ย เรายังไม่รู้ว่าเขาผิดจริงหรือไม่ไม่ไม่ผิดจริง
มาต่อสู้ในกระบวนการของยุติธรรม
ให้ ศาลเนี่ยเป็นตัวกำหนดว่าใครผิดใครถูก
ตามกระบวนการ จากสาเหตุเล็ก
แล้วก็จนเป็นประเด็นใหญ่โตเป็นคดีที่ วุ่นวายกันทั่วประเทศ
ขอให้เขาเป็นเป็นรายสุดท้าย
อย่าให้ต้องมีการ บาดหมางแม้แต่ใจก็อย่าไปคิด
ถ้าใจคิดเนี่ยมันก็ต้องมีการกระทำเกิดขึ้น
ให้ให้เป็นรายสุดท้ายแล้วก็หยุดกันเถอะ
พี่ชายของเสียโกศลอีกคนนึงนะคะ
นายธีรศักดิ์อินทจักรก็บอกว่า
ก็กลัวความไม่ปลอดภัยเหมือนกันนะ
หลังจากนี้เนี่ยก็อยากจะให้ผู้ต้องหาทั้งหมด
เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย

ก็จะคัดค้างการประกันตัวผู้ต้องหาเหมือนกัน
คือคนในครอบครัวของเสียโกศลจะพูดเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ว่าก็กังวลเรื่องของความปลอดภัย

แล้วก็อยากให้ตำรวจทำงานอย่างตรงไปตรงมา
ให้ความยุติธรรมกับน้องชายด้วย
เหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่าเสียสุรัตน์
เข้าสู่กระบวนการต่อสู้เป็นครั้งแรก
หวังว่าหลักฐานที่ตำรวจมีจะเอาผิดกับอีกฝ่ายหนึ่งได้นะคะ
ส่วนจะมีการล้างแค้นอะไรกันต่อหรือเปล่าเนี่ย
ทางฝั่งของครอบครัวเสียโกศลผู้เสียชีวิตบอกว่า

ก็มีการดื่มน้ำสาบานอะไรกันไปแล้วจบเถอะ
ไม่คิดจะล้างแค้นอะไรกันอีกแล้ว
เนี่ยถ้าเกิดอีกฝ่ายนึงไม่เริ่มก่อนเนี่ย
เขาก็ไม่เริ่มเขาก็ไม่มีเรื่องอะไรหรอกเนี่ยค่ะ
เขามีการดื่มน้ำสาบานอะไรกันไปเรียบร้อยแล้ว
บอกว่าจะยุติแล้วไม่มีการล้างแค้นอะไรกันเกิดขึ้น
แต่สุดท้ายเนี่ยนะคะไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่
อยากจะให้หยุดคือหยุดทั้งสองฝ่ายเลย

เพราะกลัวความไม่ปลอดภัย
หลายคนใช่ไหมที่ต้องระวังตัวกันอยู่
ขอให้ยุติเพียงเท่านี้ให้จบเพียงแค่นี้กันก็พอ
ทุกคนก็สบายใจทำมาหากินกันไป

ฆ่าพี่ฆ่าน้องมันก็มีความรู้สึกกันในใจทั้งนั้น

มองว่ามันเป็นศึกของสองตระกูลที่มีมาตั้งแต่เนิ่นนานแล้วหรือเปล่า
ตระกูลเสวตสินกับตระกูลยังอ้น
แต่ว่าเสียโกศลเนี่ยนามสกุลเรืองดุกเขาเป็นรุ่นหลานของยังอ้นนะฮะ
เพียงแต่ว่าในรุ่นเวลานี้เนี่ยก็เลยมองว่าเออมันยังไม่จบหรือยังไร
แต่หลายคนก็บอกว่าเออมันน่าจะจบถึงขั้นดื่มน้ำสาบานไปแล้ว
แต่เสียโกศลก็ยังมาถูกทำร้ายแล้วก็หายไปเนี่ยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ เราได้คุยกับลูกชายของเสียโกศลนะ
ชื่อตะนะครับชื่อจริงก็คือนายพุทธิสรรยูนะครับ

ตะบอกกับเรานะครับบอกว่าหลังจากผู้ต้องหาแปดคนมามอบตัวจากนี้ไป
ก็ขอปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมของกฎหมาย
ที่จะเอาผิดกับกลุ่มผู้ต้องหาที่ลงมือฆ่าพ่อ

เขายังเชื่อว่าพ่อเนี่ยยังอยู่ใกล้แล้วรอความยุติธรรมอยู่
ตัวเขาก็ไม่อยากให้พ่อตายฟรีด้วยน้ำมือของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่กลุ่มนี้
เราทำแผนก็หวังว่าจะได้เจอเจอพ่อนะครับ

ก็ทางญาติก็บอกต้องต้องไปคัดค้านครับ
เพราะว่า ถ้าออกมาก็คือ ไม่ ก็ไม่ปลอดภัยครับ
ในใจลึกเคยคิดไหมว่าพ่อเราคงตายฟรี
จนถึงตอนนี้ยังคงอยากคือตามหาศพของพ่ออยู่ไหมครับ?
ครับก็อยากจะตามครับ

ครับ ทะเล ทั้งหมดแล้ว ใช่ครับ
บนฝั่งทะเลก็ ไปตามหาทั่วแล้วครับ
นี่ฮะลูกชายของเสียโกศลก็บอกกับคุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรา
บอกสิ่งที่อยากเจอที่สุดตอนนี้คืออยากเจอศพของพ่อ
แล้วก็บอกว่าก่อนหน้าที่ชาวประมง
จะไปเจอกระโหลกปริศนาในทะเลเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ย
ที่คาดว่าจะเป็นของเสียโกศลหรือเปล่าเนี่ยภรรยาของเขาเนี่ยฝันว่าพ่อเนี่ยมายืนเรียกอยู่หน้าบ้าน
แต่สีหน้าพ่อดูโกรธแค้นเลย แล้วก็ถามว่าคนในบ้านเนี่ยหายไปไหนหมด
ก่อนที่จะสะดุ้งตื่นกันมา ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าพ่อเนี่ย จะพยายามมาสื่อสารว่าอะไรยังไงหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมาดูเรื่องทางคดีกันหน่อย
จะได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะคะคาดว่าผู้ต้องหาจะไม่ได้รับการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
เพราะว่าเป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญส่วนในชั้นศาลญาติของผู้เสียหาย
ก็จะทำคำร้องคัดค้างการประกันตัวซึ่งก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาล
คือตอนนี้ยังไม่พบศพของเสียโกศลจะส่งผลต่อรูปคดีอะไรยังไงบ้างไหม
ทนายความบอกว่าไม่ต้องกลัวค่ะว่าผู้ต้องหาจะหลุดคดี
เพราะว่ายังไม่พบศพของเสียโกศลเนี่ยนะคะประเด็นก็คือมันมีพยานหลักฐานอื่น
ที่เพียงพอที่ตำรวจจะสรุปส่งอายการเพื่อมีความเห็นสั่งฟ้อง
เชื่อว่าจะได้ตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษตามขั้นตอนของกฎหมายนี่แหละค่ะ
ถามว่าทนายความกังวลอะไรบ้างไหมทนายภัยศาลบอกว่าสิ่งที่กังวลก็คือ
กลัวผู้ต้องหาจะหนีประกันกลัวว่าจะได้รับการประกันตัวแล้วหนีไปเลยอะค่ะ
เราก็รวบรวมพยานหลักฐานไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับรวบรวมพยานหลักฐานส่วนหนึ่งที่พอที่จะฟ้องได้นะครับ
เมื่อฟ้องได้แล้วเนี่ยพยานหลักฐานเพียงพอที่ทางพนักงานสอบสวนนะครับ
สรุปสำนวนส่งอัยการสั่งฟ้องแล้วเนี่ยก็เชื่อว่า น่าจะได้ตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษแน่นอนนะครับ
ถึงแม้จะหาศพไม่เจอในเรื่องของพยานหลักฐานเนี่ยทนายไม่ได้กังวลนะครับ
เพราะว่าเราก็เตรียมได้มากพออยู่แล้วนะครับพอที่จะเอาผิดได้อยู่แล้วนะครับ
แต่ในส่วนของถ้าจะหลุดก็คือหนีประกันนะครับ
จะหมดอายุความอันนี้ก็จะเป็นทนายไทยประกันก็จะโดนปรับนะครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ รอดูกันไปนะครับเพราะคดีนี้เป็นที่สนใจของประชาชนครับ
นายความก็เชื่อว่าแม้จะไม่เจอศพเสียโกศลแต่ก็ไม่น่าจะมีผลกับรูปคดี

พยานหลักฐานอื่นที่มีอยู่นะครับ
ท่านผู้ชมครับการมามอบตัวของกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะ
ที่มีนายสุรัตน์สุเวตสินเนี่ยเป็น หัวหน้ากลุ่มเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
คือชาวบ้านเขาสังเกตอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมผู้ต้องหาทุกคนเนี่ย
เดี๋ยวดูภาพตอนเช้าวันนี้ที่มามอบตัวนะครับที่ผู้ต้องหามาที่โรงพักเนี่ยนะฮะ
ทำไมใส่ เสื้อผ้าสีดำเหมือนกันหมดทั้งแปดคน นะทำไมตัดผมสั้น เหมือนกันหมดเลย

เนี่ยฮะ ถือเคล็ดอะไรบางอย่างหรือเปล่า หรือว่าทั้งหมดนี้ก็แสดงว่าที่ผ่านมาแปดคน
ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละแปดคนไม่ได้ไปไหนไกลกันเลยนี่เห็นไหมฮะ
แต่งตัวตัดผมมาเหมือนกันหมดนะครับผมสั้นนะใส่เสื้อผ้าสีดำเหมือนกันหมดนะครับ
เป็นความเชื่ออะไรหรือมีเคล็ดอะไรหรือเปล่าสำหรับกลุ่มผู้ต้องหา
อันนี้ชาวบ้านเขาก็ สังเกตหรือว่า ล่ำลือกันไปต่างนานานะครับ
เพราะคดีนี้เป็นคดีใหญ่ในพื้นที่นะสังคมเองก็จับตามองคดีนี้กันอยู่ทั่วประเทศ
ขณะเดียวกันเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
ในพื้นที่เนี่ยเราไปที่สพชายาในในตอนค่ำนี่ฮะช่วงค่ำวันนี้นะครับ
ประมาณช่วงหนึ่งทุ่มนะ ผู้ต้องหาทั้งแปดคนยังอยู่ที่นี่นะครับ
สพชายายังถูกคุมตัวสอบปากคำอยู่ ก็มีกลุ่มญาติแล้วก็ครอบครัวของผู้ต้องหาทั้งแปดคนเดินทางมานะครับ
ซื้อข้าวกล่องเอาผลไม้เอาน้ำมาเยี่ยมผู้ต้องหา แต่ยังไม่มีใครให้ข้อมูลอะไรนะครับ
นี่ฮะสอบปากคำกันตั้งแต่เช้านะครับมาถึงตอนนี้เลยนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้นำไฟส่องสว่างเนี่ยมาติดตั้งที่หน้าสถานีแล้วก็รอบสถานีตำรวจเพิ่มเติมด้วยนะครับ
วางกรวยวางแผงเหล็กกั้นทางเข้าออกของสถานี ไม่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาที่โรงพักที่สภ.ชัยยาอย่างเด็ดขาดนะครับ
ถึงขั้นที่เอาเครื่องปั่นไฟมาตั้งเลยนะ ตำรวจบอกเดี๋ยวอยู่ดีๆไฟดับขึ้นมาเดี๋ยวยุ่ง
เดี๋ยวเหตุฉุกชงเหตุฉุกเฉินอะไรเนี่ยเพราะว่าคดีอุกชะกันกลุ่มผู้ต้องหาแปดคน
อยู่ดีไฟดับพลึบขึ้นมาหาผู้ต้องหาไม่เจอนี่ยุ่งอีก
เพราะฉะนั้นก็ติดไฟรอบโรงพักเลยแล้วเอาเครื่องปั่นไฟมาตั้งด้วย
ภูมิกับการสพชายาบอกว่าตอนนี้ตำรวจเนี่ยต้องคุมเข้มบุคคลเข้าออก
เพราะหนึ่งแน่นอนว่าก็เกรงเรื่องความไม่ปลอดภัยที่จะเกิดขึ้นกับตัวผู้ต้องหาด้วยนะฮะ
การสอบปากคำทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวจะสอบในคืนนี้ทั้งหมดนี่แหละ
เพราะผู้ต้องหาทั้งหมดถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่นะครับ
เดี๋ยวเกิดอะไรวุ่นวายขึ้นมาก็จะยุ่งนะครับ
คืนนี้จะเร่งสอบปากคำทั้งประเด็นเรื่องการลงมือฆ่า
วิธีการลงมือวิธีการอำพลางใครลงมือแบบไหนอะไรยังไง
เอาศพไปทิ้งตรงไหน นอกจากแปดคนนี้แล้ว
มีใครร่วมมืออีกบ้าง ช่วงระหว่างหลบหนี
มีใครให้การช่วยเหลืออะไรแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
ทั้งหมดเนี่ยจะเร่งสอบปากคำนะครับ

วันพรุ่งนี้นะฮะก็ต้องทำเรื่องไปยังศาลจังหวัดชายา
แน่นอนว่าในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยจะคัดค้านการประกันตัว
ใช่ค่ะในชั้นศาลเนี่ยญาติของเสียโกศลผู้เสียชีวิต

เพราะฉะนั้นถ้าผู้ต้องหาถ้ายังปฏิเสธอยู่นะ

แต่ถ้าสอบเค้นในวันนี้จะรับสารภาพหรือไม่รับสารภาพเนี่ย